จากผู้การวิสุทธิ์แล้วนะอีกคนนึงที่ระยะนี้
หลังจากมีเรื่องของสารวัตรสิวโผล่ขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
ตำรวจท่านนี้ก็ออกมาให้ความเห็นเหมือนกัน
แล้วก็บอกด้วยนะว่าในหมู่ตำรวจที่ไปร่วมงาน ยี่สิบเก้า นาย
เลี้ยงกำนันนก บางคนอาจจะไม่มีความผิดนะ ยินเลยอย่าง

พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ให้สัมภาษณ์ถึงการทำคดีกำนันนก
แนะนำนะว่าให้ตำรวจเนี่ยทำงานตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครเลย
แล้วตำรวจยี่สิบกว่านายยี่สิบเก้านายที่ไปร่วมงานเลี้ยง
ก็ให้พูดไปตามข้อได้จริงแต่ละคนในระดับความผิดต่างกัน
กลุ่มคนที่ได้ยินเสียงปืนแล้วตะเลิศหนีไปเลยก็มีความผิดข้อหาหนึ่ง
คนที่ล็อกตัวมือปืนไว้แล้วตอนท้ายปล่อยตัวไปแถมยังพากำนันนก
พาหน่องหนีไปนั่นก็อีกข้อหาหนึ่งทุกคนมีความผิดต่างกรรมต่างวาระกัน
ถ้าพูดความจริงทั้งหมด แต่มันจะมีกลุ่มคนหนึ่งที่อาจจะไม่ผิดเลย
ผมก็บอกแต่วันนั้นแล้วว่าขอให้การไปตามข้อเท็จจริงเลย
เพราะกำนันนกไม่ได้มีบารมีอะไรเลย
มันไม่ได้มีบารมีไม่ได้มีอิทธิพลเลยเพียงแต่ว่ามันคนใจถึง
ดอม เมื่อกี้ท่านเรวัตว่าไงนะ ครับ
กำนันนกไม่ได้มีบารมีบารมีมีเลี้ยงห่านด้วยเหรอ?
วนี้ แม่ชอบแกจริง ครับ ส่วนการวิสามันหน่องคนยิง
คุณผู้ชมฮะพลตำรวจโทเรวัตบอกว่าจริงแล้ว
โอ้โหควรจับได้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุตอนที่ยิงสารวัตรสิวแล้ว
ไม่จำเป็นต้องให้ตำรวจระดับรองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเนี่ยไปล่าตัวแล้วก็วิสามัญในภายหลังเลย
พลตำรวจโทเรวัตท่านเชื่อว่าคดีนี้ตำรวจระดับผู้การและผู้กำกับในจังหวัดจัดการได้

แล้วก็ชื่นชมสารวัตรสิวว่าเป็นตำรวจหนุ่มรุ่นใหม่มือ สะอาดซื่อสัตย์ อ่า
ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการทุจริต โดยช่วงที่สารวัตรสิวยังปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ไม่มีรถบรรทุกที่ผิดกฎหมายสักคันที่กล้าขับผ่านเขตการดูแลของสารวัตรสิว
เพราะสารวัตรสิวเป็นที่รู้กันว่าไม่รับสวยมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
อะอย่างนี้ถามแทนเลยถ้าสมมุติอีกหน่อยมันต้องมีแหละ
ที่พี่เคยบอกมันเป็นเรื่องธรรมดาตำรวจจะไปกินข้าวกับผู้กว้างขวาง
ท่านแนะนำไหมว่าต้องทำตัวยังไงถึงจะแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ท่านเรวัตนะแนะนำรุ่นหลังเลยบอกให้ทำตัวเหมือนพระพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ตัวเป็นกลางซะการไปกินข้าวตามบ้านของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรืองานเลี้ยง

คือท่านเรวัตมองว่าไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องระวังตัว
อย่าปล่อยให้ใครเอาบารมีของตำรวจไปแอบอ้าง ข่มขู่หรือว่าสร้างอิทธิพลในพื้นที่ครับอืม
นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่ ก็เป็นมุมมองของอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดอืม
ซึ่ง ท่านก็ระหว่างตอนปฏิบัติหน้าที่น่าจะได้มีส่วนในการทำคดีเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย ค่ะ
เรื่องของการทำงานแบบนี้นะมีคนเคยสอนผม

กินเต็มที่ก็คุยเรื่องอะไรกินไป อืม
กินแล้วขออภัยนะมันก็ถ่ายออกไป

เพราะถ้าเงินไปรับแล้วเฮ้ยช่วยพี่หน่อยดิ
เฮ้ยมันจะมีไหลอีกหลายเฮ้ยเลยพอรับเงินแล้วนะครับอืม